วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาท
เนื่องในพิธีเปิดประชุมรัฐสภานะครับ
โดยเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระดำเนินมาทรงทำพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
สมัยสามัญประจำปีครั้งแรกณห้องโถงพิธีชั้นสิบเอ็ด
โดยมีสมาชิกรัฐสภาประกอบด้วยสสและสว
คณะรัฐมนตรีทูตานุทูตเข้าเฝ้ารับเสด็จ
พร้อมพระราชทานพระบรมราโชวาทให้สมาชิกรัฐสภายึดถือ
ผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด
บัดนี้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้เสร็จสิ้นลง
และมีการเรียกประชุมรัฐสภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว
ข้าพเจ้าขอเปิดประชุมรัฐสภา ตั้งแต่วาระนี้ เป็นต้นไป

ให้ท่านทั้งหลาย ผู้เป็นสมาชิกของสภาแห่งนี้
ได้ระลึกไว้เสมอว่า ท่านเป็นผู้ได้รับมอบหมายจากประชาชน
ให้มาเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศ
ในการใช้อำนาจนิติบัญญัติ
เพื่อดำเนินการปกครอง และพิจารณาออกกฎหมายต่างๆ
ให้รัฐบาลถือเป็นหลัก ในการบริหารราชการแผ่นดิน
ดังนั้น ประเทศชาติจะมีความเจริญเพียงไร
ย่อมขึ้นอยู่กับสติปัญญาความสามารถ และความสุจริตบริสุทธิ์ของท่าน
ที่จะปฏิบัติหน้าที่ ทั้งปวง โดยยึดถือประโยชน์
ของประเทศชาติและประชาชน เป็นสิ่งที่มีความสำคัญสูงสุด
หากทุกท่านจะได้สำนึกตระหนักเช่นนี้อยู่เสมอ
ก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ ได้สำเร็จ ลุล่วงเป็นประโยชน์
เป็นความเจริญมั่นคง ของอาณาประชาราษฎร์ และชาติบ้านเมือง

ขออำนวยพร ให้การดำเนินงานของรัฐสภา เป็นไป โดยเรียบร้อย
สำเร็จผลที่พึงประสงค์ทุกประการ
ทั้งขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ทุกเมื่อไป